หลายคนต่างก็มีวิธีการในการแสดงออกถึงการน้อมรำลึกถึง
และการแสดงออกถึงความจงรักภักดีที่มีต่อในหลวงรัชกาลที่ เก้า แตกต่างกันออกไปนะคะ
อย่างชาวสวนยางพาราในจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
ได้ตัดผมเป็นเลขเก้าที่ศีรษะด้านขวา
แล้วก็บอกว่าจะน้อมนำแนวพระราชดำริ
หรือว่าแนวหลักการเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
มาใช้ในชีวิตประจำวัน
นายถิรายุหลิมสกุลวัย สี่สิบสอง ปี
ชาวสวนยางพาราในตำบลเกาะขันอำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช
พูดถึงความรู้สึกจนเกือบกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่ไหว
หลังทราบข่าวพระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดชเสด็จสวรรคต

ถึงกับน้ำตาไหลออกมาอย่างไม่รู้สึกตัว
เพราะรักในหลวงรัชกาลที่เก้ามาก
รักมาตลอดตั้งแต่จำความได้
โดยครอบครัวนั้นประกอบอาชีพชาวสวนยางพารา
และเลี้ยงสุกรเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
มาตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นพ่อ
ก็ได้น้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่าน
มาใช้ในการประกอบอาชีพ

เพื่อต้องการแสดงความจงรักภักดีต่อพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เพื่อที่จะน้อมนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่านมาใช้ในชีวิตประจำวัน
และเทิดทูนท่านไว้เหนือหัวตลอดไป